บุรีรำคุณผู้ชมมีศึกดวนปืนเดือดครับระหว่างกลุ่มแฟนเก่ากับแฟนใหม่
เห็นบอกว่าจะนัดมาเคลียร์กันที่หน้าปั๊มน้ำมัน
เคลียร์กันยังไงยิงเข้าเบ้าตา เฮ้ย
แต่ไม่ชัดว่าฝ่ายไหนเป็นฝ่ายไหนนะคุณผู้ชมเห็นแต่คนวิ่งหนีไปนั่นน่ะ
หลังเกิดเหตุโดนจับไปสองครับคือนายชัชวานหรือว่าอามอายุยี่สิบปี

คนที่เสื้อแดงผมยาวแล้วก็นายธวัฒน์ คนนี้เสื้อแดงแต่ว่าผมสั้น
ทั้งคู่เนี่ยโดนนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพครับ
พร้อมกับปืนลูกซองไทยประดิษฐ์จำนวนสองกระบอกนี่หน้าปั๊มเลย
ในอามือยิงคนแรกเนี่ยมาจากกลุ่มแฟนเก่านะบอกตำรวจว่า
พักพวกผมเนี่ยนัดจะมาเคลียร์ปัญหาของเพื่อนในกลุ่มกับกลุ่มแฟนใหม่
พอมาถึงจุดนัดพบหน้าปั๊มเห็นไอ้กลุ่มแฟนใหม่ เหมือนจะเฮ้ย
ชักอะไรวะชักปืนออกมาหรือเปล่า ในอาร์มก็เลยยิงสวนไปทันที อืม
กระสุนไปโดนทิวครับหรือว่านายสารวุฒิล้มคว่ำลงไปเลย
หลังจากนั้นได้ยินปืนดังมาอีกปั้งปั้งสองนัดครับแล้วก็ชุลมุนทีนี้ต่างคนต่างวิ่งหนีละ
ส่วนนายธวัฒน์ นายธวัฒน์เนี่ย คนเสื้อแดงผมสั้นนะที่อยู่ในกลุ่มแฟนใหม่นะ
ให้การว่ารับโทรศัพท์มาจากน้องในกลุ่มฝั่งผู้หญิงว่ามาช่วยหน่อย
ธวัฒน์มาช่วยหน่อยเพราะว่ากลุ่มนั้นอีกฝ่ายหนึ่งมีอาวุธ
พอไปถึงเจออีกฝ่ายนะยิงปืนใส่ทันทีเลย และเห็นในทิวล้มลงไปต่อหน้าต่อตาเลยนะ
แล้วกลุ่มนั้นพยายามจะกรูเข้ามาทำร้ายอีกธวัฒน์ก็เลยวิ่งไปเอาปืนมาจากในทิวที่โดนยิงล้มลงไป
ยิงสวนไปสองนัดนั่นแหละเสียงดังสองนัดครับ ครับ กระสุนโดนหลายคนเลย
เอามีไปโดนกลุ่มเดียวกันด้วยนะ แต่เขาบอกว่าไม่ได้ตั้งใจครับ
แค่ต้องการยิงป้องกันตัวก็เท่านั้นเอง ส่วนแป้งอะแป้งเป็นใครล่ะ
แป้งนี่ผู้หญิงแล้วคุณผู้ชมเป็นตัวต้นเรื่องด้วยเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้
แฟนเธอกับนายจอร์จ แรกหนูไปกันสี่คน เลิกรากันไปเมื่อประมาณหนึ่งเดือนก่อนครับ ครับ
แต่โทรศัพท์ของเธอยังอยู่กับนายจอร์จ แล้วตอนรถของนายจอร์จเนี่ยจอดอยู่กับเธอ
ก็นัดกันจะมาเอาของคืนจนมาเกิดเหตุยิงกันขึ้น
ส่วนสาเหตุเธอบอกก็ไม่ทราบเหมือนกัน ว่าทำไมแค่นั้นมาคืนของต้องเอาปืนกันมาด้วย
ส่วนอาร์มกับธวัฒน์โดนตั้งข้อหาเดียวกันเลยคุณผู้ชมแม้ว่าจะต่างฝ่ายกันนะ
แต่โดนตั้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและพรบอาวุธปืน
เดี๋ยวต้องรอผลการรักษาคนเจ็บว่ารุนแรงแค่ไหนก่อนแล้วก็ต้องดูว่าจะมีการยกระดับข้อหาเพิ่มหรือเปล่านะครับ